ก็เลยจะพาทุกคนไปที่สวนฝรั่งกิมจูที่นครราชศรีมาเขาบอกว่าปลูกขายได้ตลอดทั้งปี
จะบอกเลยว่าฝรั่งมันอร่อยดีและมีประโยชน์

ใช่ค่ะแล้วก็ราคาดีด้วยนะคะ
มากันที่หมู่บ้านโพนสูงตำบลหมื่นวัยอำเภอเมือง

เขาตั้งเป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชน
ปลูกฝรั่งกิมจูขายสร้างรายได้

ใช่ไอ้เนื้อปูเนี่ยมันจะหวานเปรี้ยว
ข้างในมันจะแบบหวานด้วยนะคะ
คุณสุพรรณีแย้มศรีจันทร์หนึ่งในเกษตรกรปลูกฝรั่งกิมจูเนี่ยนะคะ
เขาบอกว่าชาวบ้านในชุมชนนะคะ
ประมาณแบบปลูกกันอยู่เนี่ยประมาณเก้าร้อยต้น

ปลูกฝรั่งกิมจูเก้าร้อยต้น
ใช้ระบบน้ำหยดแล้วก็ใส่ปุ๋ยหมักเป็นเวลา

ชาวบ้านเนี่ยค่ะเขาใช้เวลาว่างในการผลัดเปลี่ยนกันมาดูแลสวน
พอฝรั่งอายุได้ประมาณหกเดือน
มันจะเริ่มออกผลและสามารถเก็บผลผลิตได้ตลอดทั้งปี
การปลูกฝรั่งกิมจูเนี่ยนะคะจะดูแลยากมากในช่วงแรก
เพราะว่าเมื่อออกผลผลิตแล้วเนี่ยมันจะติดโรคง่าย
มันดูแลเรื่องของโรคเชื้อราโดยเฉพาะหน้าฝน
นเชื้อราเยอะนะคะต้องมีการตัดแต่งกิ่ง
แล้วก็ตัดลูกที่มันมากเกินไปคือถ้าต้นนึงมันออกลูกมากเกินไปคุณต้องตัดทิ้ง

มันจะได้โตผลจะได้โตแล้วจะได้มีความหวาน
เก็บลูกสวยเอาไว้และทำการห่อถุงพลาสติก
ป้องกันแมลงวันทองมาเจาะ ผิวมันจะได้สวย
แล้วก็ห่อกระดาษด้วยนะคะป้องกันแสงแดดอีก

ถ้าดูแลยากก็ไม่ปลูกก็หาซื้อเอาดีกว่า
ก็นี่ไงก็ต้องเห็นใจเขาว่าเขามีกระบวนการ
อย่างที่บอกแหละคุณน่ะซื้อกินตลอดอยู่แล้วไง
ซื้อกินอีกสักรอบจะเป็นอะไร
เออเอาปัจจุบันค่ะทาง
นะคะสามารถเก็บฝรั่งกิมจูขายได้เฉลี่ย
สัปดาห์ละหนึ่งร้อยแปดสิบกิโลกรัมเลย
เอาอะไรอีก

ขายราคาสามกิโลร้อย

ถ้าส่งขายจะขายสิบกิโลเนี่ยสองร้อยห้าสิบบาท
เฉลี่ยแล้วเนี่ยค่ะจะขายฝรั่งกิมจูได้เดือนละประมาณ

ทำให้มีรายได้เข้ามาในกลุ่มวิสาหกิจชุมชน

มีเงินปันผลให้สมาชิกในกลุ่มด้วย

ได้นำไปใช้จ่ายต่อยอดในครอบครัวได้อย่างต่อเนื่อง
เป็นอีกหนึ่งไอเดียสำหรับใครที่สนใจอยากจะเป็นพ่อค้าแม่ค้า
อาจจะอยากไปขายผลไม้

ใช่ไหมหลายคนสนใจเรื่องของการขายผลไม้

ก็ส่งมาได้นะถ้าคุณขายผลไม้อยู่ที่บ้านแล้ว

อยากจะมาฝากร้านกับเรา

ก็อยากให้คุณผู้ชมได้มีช่องทางในการขายมากขึ้น

อะไรที่มันไร้สาระก็อย่าเพิ่งพูด